ทีนี้กลับมาดูข่าวกันต่อเรื่องของแชร์ลูกโซ่คุณผู้ชมค่ะ
แชร์ลูกโซ่ยูฟันจำกันได้ใช่ไหมคะ
สารชั้นต้นจะมีการอ่านคำพิพากษาวันที่ยี่สิบสองมีนาคม
ซึ่งก็คือวันพุธนี้นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียหายสักเกือบห้าร้อยคนเขารวมตัวกัน
เขามอบอำนาจให้ทนายความร้องขอต่อสาร
บอกว่าให้สารเฉลี่ยคืนเงินให้กับผู้เสียหายได้ไหม
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ยึดทรัพย์ได้จากผู้ต้องหาเป็นเงินสดสองร้อยแปดสิบแปดล้านบาท
อยากจะให้นำเงินจำนวนนี้สองร้อยแปดสิบแปดล้านบาทเนี่ยมาเฉลี่ยคืนให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหาย

ผู้เสียหายในคดีแชร์ลูกโซ่บริษัทยูฟันสโตจำกัดกว่า ห้าร้อย คน
เข้าทำหนังสือมอบอำนาจให้กับทนายความ

เพื่อให้เป็นตัวแทนในการยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมถึงอายการสูงสุด
ให้แก้ไขเพิ่มเติมท้ายคำฟ้องอาญาในการบังคับคดีความ
จากเดิมอายการระบุไว้แบบนี้ค่ะ
ขอให้สารริบเงิน สองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทตกเป็นของแผ่นดิน
อยากจะให้แก้ไขเป็นขอให้คืนเงินให้กับผู้เสียหาย
แล้วก็นำทรัพย์สินของจำเลยที่ยึดไว้ไปขายท่อตลาด
เพื่อชดใช้คืนให้กับผู้เสียหาย
อย่างที่บอกว่าสารชั้นต้นนัดฟังคำพิพากษา ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะคะ
สำหรับคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน
ถูกจับแล้ว เก้าสิบสี่ คน
อายการสรุปสำนวนสั่งฟ้องไปแล้ว สี่สิบสี่ คน
สินที่เจ้าหน้าที่ยึดได้มีเงินสดสองร้อยแปดสิบแปดล้านบาท
ทรัพย์สินอื่นกว่า แปดร้อย ล้านบาท
ซึ่งถือว่ามากกว่ามูลค่าความเสียหายทั้งหมดนะคะ
เพราะมูลค่าความเสียหายทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
พลตำรวจเอกสุวิระทรงเมตตาที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบ

ต้องรอผลคำพิพากษาของสารชั้นต้นก่อนนะคะ

แต่ถ้าหากว่ามีจำเลยยื่นอุทธรณคดี
ก็จำเป็นต้องรอให้คดีถึงที่สุดก่อน
แล้วหลังจากนั้นค่อยมีการเยียวยาความเสียหาย
ก็เลยขอให้ผู้เสียหายมั่นใจว่าจะได้ทรัพย์สินคืนแน่นอน
เนื่องจากว่าทรัพย์สินที่ยึดไว้ได้มีมูลค่ามากกว่าความเสียหายนั่นเองค่ะ
รวมถึงตอนนี้มีการสั่งการให้ตำรวจทั่วประเทศ
รับเรื่องแจ้งความจากผู้เสียหาย
ที่ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับจำเลยเพิ่มเติมด้วยนะคะ